คุณผู้ชมคะมีผู้ต้องหาคดียาเสพติดค่ะเป็นผู้หญิงนะคะ
อายุสามสิบแปดถูกจับไปที่โรงพักที่สนภาษีเจริญในกรุงเทพอะค่ะสองวันก่อน
ตอนที่เธอถูกจับเนี่ยเธอก็มีอาการป่วย
ไอเธอเป็นไข้แล้วก็เหมือนกับมีโรคความดันด้วย
แต่ไปไปมามากลายเป็นว่าช่วงสายวันนี้ค่ะ
ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาคนนี้เสียชีวิตอยู่ในห้องขังนะคะที่สนภาษีเจริญค่ะ
ทางครอบครัวก็รีบเดินทางไปดูเนี่ยค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวสุรีพรคนโททองอายุสามสิบแปดปีค่ะ
ญาติญาติก็ไปดูกันนะคะที่สอนอภาษีเจริญก็สงสัยถึงสาเหตุการตาย
แต่คือเจ้าหน้าที่บอกว่ายังเข้าไปดูไม่ได้ต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเบื้องต้นก่อน
ดูลักษณะของศพว่าเสียชีวิตลักษณะไหนยังไงเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอะนะคะ
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวเอิญอายุสิบเจ็ดปี
บอกว่าแม่ถูกจับคดียาเสพติดไปอยู่ที่ห้องขังสนภาษีเจริญสองวันแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีไข้ไอแล้วเครียดด้วยนะคะเป็นความดันอยู่แล้วด้วยโดนจับก็เครียด
ลูกชายคนโตก็คือนายพินโยอายุยี่สิบสอง
บอกว่ากลางคืนเมื่อวานนะคะเพิ่งรู้ว่าแม่ถูกจับก็ไปเยี่ยม
เจ้าหน้าที่บอกว่าค่อยมาตอนเช้าก็แล้วกัน ลูกชายบอกว่าแม่ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง
ก็บอกกับตำรวจเอาไว้บอกว่าเออแม่ป่วยนะฝากยาให้ด้วยนะ
ตำรวจบอกว่าก็กลับไปก่อนก็เดี๋ยวเอาเสื้อหนาวผ้าห่มไปให้แม่ตอนเช้าก็แล้วกัน
สุดท้ายมารู้อีกทีสายวันนี้คือแม่เสียชีวิตอยู่ในห้องขัง
ตาโทรไปบอกว่าแม่เสียไม่ได้ขึ้น ค่ะ อยากดูเลยค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ มีแต่ตากับน้า ไม่ได้ขึ้นไปดู เราไม่ได้ไม่ได้เห็นแม่เราเลย อยู่ในสภาพไหนเราก็ไม่รู้ มีใครขึ้นไปดูข้างบนบ้างไหมครับ
เรามาเยี่ยมเมื่อคืนนี้ผมเพิ่งรู้ข่าวเมื่อวานนี้ผมก็มาเยี่ยม มาเยี่ยม
เขาบอกให้มาตอนเช้าพอเช้ามาก็แม่ผมก็เสีย
แต่ผมบอกเขาแล้วนะว่าแม่เป็นความดัน
แล้วเราเอายามาให้ไหม เอามาเมื่อไหร่ เอามาครับ มาเมื่อ ตอนที่มาเยี่ยมรอบรอบรอบสองมั้งครับ
พี่ครับ แล้วเขาก็เขาก็ให้เอากลับครับพี่แม่พี่ไปเอาเสื้อหนาวคือครั้งสุดท้ายแล้วที่ได้เจอแม่ครับพี่ ด้านพ่อของผู้เสียชีวิตค่ะนาย
ประดิษฐ์อายุห้าสิบหกปีก็บอกว่าพอรู้ว่าลูกสาวเสียชีวิตก็รีบไปที่โรงพักนะคะ
ไม่รู้ว่าลูกสาวเสียชีวิตเพราะอะไร
ช่วงเช้าเมื่อวานเพิ่งไปเยี่ยมอยู่เลย
แล้วยังบอกเลยว่าเออดูแลด้วยนะ
เขาก็บอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ขึ้นศาลแล้วไม่มีอะไร
ตัวพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่าก็ไม่มีอะไรผิดสังเกตเลยอะค่ะ
แต่ถ้าถามว่าผู้เสียชีวิตมีโรคประจำตัวไหม

เป็นโรคหอบแล้วก็เป็นโรคความดันโลหิตสูงด้วย
ออกหรอกว่ามันเป็นอะไรเขา บอกว่า ตอนสี่เออว่าขยับ เท้านู่นขยับเท้านี่อะไรก็ไม่รู้เมื่อตอนเช้าเมื่อวันอาทิตย์ พูดไม่เป็นอ่า เยี่ยมแล้วได้พูดคุยกันไหม คุยเขาก็สั่งอะไรต่ออะไร เขาก็บอกให้ดูลูกสาวไอ้ไอ้บอกเขาก็ดูมันด้วยนะอะไรต่ออะไรเนี้ย เขาก็บอกเออเดี๋ยวเขาก็ส่งข่าว เขาพูดว่ายังไงบ้างตอนนั้น อ่า

เห็นมันว่ามีความดันกับ ความดันกับอะไรหอบ
หอบแกมียาของแกไหมตอนที่เข้าไปอยู่ข้างในเนี่ย

คือณตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปสาเหตุการเสียชีวิตได้นะคะ
แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชต้องชันสูตรก่อน
สภาพศพเบื้องต้นก็คือใส่เสื้อลาย
กางเกงขาสั้นนอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นห้องขังของโรงพักกันนะคะ
เดี๋ยวต้องรอความชัดเจนก่อนนะคะ
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงคืออะไร